การถูกขับออกของธรรมนัฐพร้อมเพื่อน ยี่สิบเอ็ด คน

ทีนี้มันสะเทือนการเมืองแน่
สะเทือนเสียงของนายยกรัฐมนตรีแน่
จนพักเพื่อไทยเขาแขวะบอกว่าโอ้โหนายกตอนนี้จะเป็นเสือติดจันทร์

สภาก็กลายเป็นเสียงปริ่มน้ำแล้ว
เป็นช่วงเวลาของการต่อรอง
ช่วงเวลาการต่อรองจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ ครับ

ภาษาทหารเขาบอกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ภาษาวงการมวยเขาบอกว่าถ้าละคังยกสุดท้ายยังไม่แก้งขึ้นมาเนี่ย
ใครที่เล่นพนันไว้อย่าเพิ่งควักเงินจ่าย
เคยเห็นใช่ไหมครับนักมวยที่อยู่ในสภาพไม่ไหวแล้วเนี่ยแพ้แง่
แต่ว่านาทีสุดท้ายเนี่ยน็อกคู่ต่อสู้ได้
เออ เรื่องการเมืองมันก็พลิกไปพลิกมาได้
จำได้ไหมครับเรื่องของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐ ที่ทิศทางข่าว
บอกว่าตอนนี้เป็นต่อ เป็นต่อเพราะเมื่อ วางแผนให้ถูกขับออก
แล้วจะไปอยู่พักใหม่ ก็ถือว่า พอไปอยู่พักใหม่เป็นสมาชิกใหม่
ไม่เกี่ยวกับพักเก่าแล้ว เมื่อไม่เกี่ยวกับพรรคเก่าแล้วเนี่ย
โคต้ารัฐมนตรี ก็มีสิทธิ์ที่จะต่อรองได้
เพราะว่ามีสสตั้งยี่สิบเอ็ดคน ในเบื้องต้นนะมีสสตั้งยี่สิบเอ็ดคน
ฉะนั้น ถ้าจะให้สสยี่สิบเอ็ดคนที่ไปสังกัดพรรคใหม่
สนับสนุนรัฐบาลเอ้าก็ต้องปรับคอรมอสิ
ปรับคอรมอเพื่อเอาโควต้ารัฐมนตรี มาตอบแทนยี่สิบเอ็ดเสียง ที่เป็นสสอยู่
ข่าวที่เกิดขึ้นในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย รายงานลึกๆบอกว่า
กลุ่มร้อยเอกธรรมนัส ต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการสองเก้าอี้ด้วยซ้ำไป
เก้าอี้เก้าอี้ใครมั่งล่ะ
ข่าวที่ออกมาบอกว่าเก้าอี้กระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม
ที่คุณชัยวุฒนาคมานุสร นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการอยู่
อีกเก้าอี้หนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่คุณสุชาติชมกลิ่นนั่งอยู่
ทั้งสองเก้าอี้นี้คนที่นั่งอยู่ก็คือ คู่ปรับเก่าของร้อยเอกธรรมนัส ทั้งสองคน
นี่ นี่คือข้อต่อรองแลกกับการสนับสนุนรัฐบาล
คำถามก็คือ พลเอก ประยุทธ์จะว่ายังไง
มีคนประเมินว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ยอมหรอก

ไม่ยอมงอ ถ้าจะยอมหักไม่ยอมงอมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะ เสียงปริ่มน้ำในสภาที่เป็นอยู่ตอนนี้
เสี่ยงที่จะนำไปสู่การแพ้โหวต ในกฎหมายสำคัญสำคัญกลางสภา
แล้วถ้าแพ้โหวตในกฎหมายสำคัญสำคัญกลางสภา
มันอยู่ไม่ได้หรอกครับ ต้องลาออก
หรือถ้าไม่ลาออก มันก็มีไพ่ให้เล่นเช่น ยุบสภา ลาออก
บางคนบอกว่าให้จับตาดูให้ดีมันเป็นไปได้
จะปฏิวัติตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นถ้ามองในมุมนี้
ก็มองได้ว่า พลเอกประยุทธ์ เป็นรอง
ร้อยเอกธรรมนัฏเป็นต่อ เพราะว่าถูกบีบจากจำนวนตัวเลข
ในสภาที่เสียงปริ่มน้ำ แต่อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
การเมืองมันก็พลิกไปพลิกมา เริ่มต้นเนี่ย
มันมีข่าวนี้มา ท่านดูสิครับกวนธรรมนัสวงแตก
กลุ่มขอนแก่นวิ่งซบเสียหนู ถัดมาหัวข่าวใหญ่ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
สองสสดัดหลังธรรมนัสแยกตัวหนีไปอยู่ภูมิใจไทย
ฝ่ายของภัยลิก เพื่อนสนิทของร้อยเอกธรรมนัส
ไผ่ยังกักหนุนรัฐบาลต่อ
วันนี้ยังไม่นิ่ง การไปสังกัดพรรคใหม่
และยื่นข้อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรี คงไม่ง่าย ถ้าจำนวนยังไม่นิ่ง
ประการที่สอง กรอบเวลานี่ก็สำคัญ
กรอบเวลาที่กกตจะรับรองก็ต้องผ่านอีกหลายขั้นตอน
ที่จะไปอยู่พักใหม่ แล้วถ้าสมมุติว่า
เกิดรายการยุบสภาเอาตอนนี้
ตามกฎเกณฑ์กติกาการยุบสภาต้องเลือกตั้งใหม่ภายในสี่สิบห้าวัน
แล้วกระบวนการที่จะสังกัดพักใหม่ยังไม่เรียบร้อย
ก็แปลว่า กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสก็หงายท้องตึงสิ
เพราะไปสังกัดใหม่ยังไม่เรียบร้อย
ไอ้ครั้นจะไปรีบสมัคร เสียตอนนี้ไปอยู่พรรคใหม่
ถ้าพรรคเก่ากกตยังเคลียร์ไม่เรียบร้อย
คุณไปอยู่สองพัก พักเก่าก็มีชื่ออยู่ยังเคลียร์กันไม่เรียบร้อย
พรรคใหม่ก็มีชื่อคุณอยู่เอ้าคนเดียวไปสังกัดสองพัก
ผิดอีกครับ ผิดอีก มันไม่ง่ายนะครับ
เห็นไหมครับว่ามันมีอะไรแปลกอยู่เยอะ
โดยเฉพาะเรื่อง เกี่ยวกับขั้นตอนที่คุณศรีสุวรรณจรรยา
ไปร้องว่า มันเป็นความไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องเกี่ยวขั้นตอนและเหตุผลที่
พลังประชารัฐใช้ในการขับร้อยเอกธรรมนัส เพราะมันมีอะไรแปลก
แล้วถูกตั้งคำถามว่ามติขับเนี่ย มันชอบทำไหม
ขั้นตอนในการที่จะขับออกนี่มันถูกต้องไหม ได้แจ้งเตือนก่อนหรือเปล่า
เหตุผลในการถูกกลับออก เหตุผลที่ว่าเนี่ย มันถึงขั้น ให้ถูกขับไหม
ทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่นิ่ง ฉะนั้น เรื่องนี้ ต้องตามดู
ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง ความเสี่ยงที่พรรคพลังประชารัฐ อาจจะถูกยุบ
ทำเป็นเล่นไปนะครับ เพราะเรื่องนี้สมาชิกพรรคก้าวไกลไปร้องผ่านกกต.
เรื่องอะไรล่ะครับเรื่องคำปราศัยเลือกตั้งซ่อมของร้อยเอกธรรมนัสที่เขตหกสงขลา
คำปราศัยที่ไปช่วยนายโบ๊ท แล้วเป็นคำปราศัยที่คนส่งกันในโลกออนไลน์เยอะ
คำปราศัยที่ ที่พอนึกได้สำคัญสำคัญก็คือบอกว่า คนที่เป็นสสต้องมีตังค์
ไม่มีตังค์เหรอ เวลาไปช่วยชาวบ้าน สวัสดีครับพี่น้องโบ๊ทไม่มีตังค์ครับ
แล้วก็ทำท่ายกมือไหว้ แล้วก็ล้วงมือขวาเข้าไปในกระเป๋ากางเกง
พี่น้องเอาไหมครับอ่า ก็มีเสียงผู้ปราศัยฟังบอกไม่เอาแต่สวัสดีครับพี่น้อง
แล้วทำท่ายกมือไหว้แล้วล้วงมือขวาเข้าไปในกากางเกง
พี่น้องเดือดร้อนเหรอครับ เดี๋ยวโบ๊ทเอานี้ไปใช้ก่อนครับ
แล้วก็ใช้มือล้วงเข้าไปในกางเกงทำท่าจะยื่นซองให้
คำปลาใสนี้แหละครับ ที่เป็นคลิปเขาส่งกันว่อนไปหมด
ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เพราะอยู่ในคลิป คำพูดก็ชัด
แล้วเป็นคำปราศัยที่ตอนหลังคนในพรรคพลังประชารัฐเองก็โทษกันว่า
เฮ้ยนี่มันเป็นต้นเหตุให้ผู้สมัครแพ้ เพราะคนใต้เขาไม่ช
ให้ใครไปดูแคลนเขาแบบนี้ ปัญหาของคลิปปลาใสเนี่ย
มันมีปัญหาตรงไหนล่ะครับที่กกตที่พรรคก้าวไกลไปยื่นให้กกตตรวจสอบ
ว่ามันฝ่าฝืนพรบเลือกตั้ง มาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่งไหม
บทบัญญัติ มาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่งเนี่ย ท่านไม่ต้องดูภาษากฎหมาย

เอาภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือว่า
เขาห้ามไม่ให้ผู้สมัครหรือผู้กระทำผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด
เพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเอง
จะด้วยวิธีการจัดทำให้เสนอให้สัญญาว่าจะให้ ผือผลประโยชน์อื่นใด

ฉะนั้นถ้าวินิจฉัย ว่าฝ่าฝืนตามคำร้อง

เพราะคุณธรรมนัฐที่ไปมีความผิดเนี่ย

คุณธรรมนัฐเป็นกรรมการบริหารพัก
กรรมการบริหารพักถ้าไปทำผิดซะเอง

สมาชิกพักไปทำผิดรับผิดชอบไปคนเดียว
กรรมการบริหารพรรคไปทำผิด

นี่คือวิบากรรมของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐ

มันจะหงายท้องก็เพราะไปเจอกล้วยนี่แหละ
แล้วประเด็นสำคัญก็คือว่า
บรรยากาศการเมืองที่มันตึงเครียดมาหลายวัน

ตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจผากท้อง

ฉะนั้นใครจะฟาดฟันชิงอำนาจกับใคร
ใครจะแย่งชิงอำนาจกับใคร

ให้นึกถึงความเดือดร้อนของประชาชนให้มากๆครับนี่คือขีด
เป็นช่วงเวลาที่แบบว่าต้องจับตามองจริง
การเมืองก็ร้อนแรงนะคุณผู้ชม